จะเที่ยวยังไงให้มันสดใสเที่ยวใส่ใจสิ่งแวดล้อมใส่ใจสุขภาพด้วยวันนี้พี่ดาวสุภัสราจะพาเราไปโชว์ไปเที่ยว
ที่ชุมชนบางกอบัวและชุมชนบางน้ำพึ่งจังหวัดสมุทรปราการ
สนุกสนานแค่ไหนไปติดตามกันในช่วงตลอดเที่ยวไทยสไตล์ยั่งยืน
เป็นการเที่ยวแบบ low carbon ด้วย
ที่นี่คือชุมชนบางกอบัวอำเภอพระประแดง

เพราะเราจะพายเรือ
พ่อคะและจุดเริ่มต้นที่ให้คนนอกเนี่ย

เป็นเส้นทางในการท่องเที่ยววิถีคลองลูก
แล้วจากที่เห็นอยู่ข้างเนี่ยพ่อ

ปัจจุบันชุมชนสามารถเอาสะโพกจาก

เราจึงใช้ตรงนี้เห็นประโยชน์ของเรื่องขยะ

หยอกพ่อนิดเดียว
คุณผู้ชมที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ชุมชนบางกอปั้ว
ที่นี่เขามีบริการสปาเท้านะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแช่สมุนไพรและการนวด
อ่าแม่จุกในนี้มีอะไรบ้างคะ
มีไพรขมิ้นเหงือกปลาหมอ
มีมะกรูดตะไคร้ชุมเห็ดเทศตบด้วยเกลือ
แม่หนูฟังส่วนผสมได้อีกนิดเดียวต้มยำได้แล้วนะ

แต่ถ้านวดผ่อนคลายด้วยมันจะสบายมากกว่า
นี่แหละค่ะที่เรียกว่าอาการของคนสบายสบาย

เมี่ยงกลีบบัวเนี่ยนอกจากเขาจะรสชาติอร่อยแล้วเขายังช่วยปรับสมดุลธาตุด้วยนะคะ
แล้วถ้าได้น้ำตะลิงปลิงตบท้าย สดชื่นมากเลยค่ะ
พร้อมที่จะลุยกันต่อค่ะ
โชคดีนะเนี่ยที่พกขามาด้วยไม่งั้นใช้แขนปั่นแล้วโอ๊ย

แต่ว่าเส้นทางที่ปั่นจักรยานผ่านมาธรรมชาติมาก
แล้วแถมข้างทางมีรังผึ้งด้วยเอ๊ะสงสัยอยู่อย่างค่ะ
ชื่อบางน้ำพึ่งที่นี่ต้องมีพึ่ง

มาตามหาพึ่งพิวอยากรู้ว่าหมากับพึ่งถ้าต่อยกันอะไรชนะคะพี่

ดูได้ยินว่าที่นี่มีผึ้ง
เป็นผึ้งชันโรงครับผมผึ้งชนิดหนึ่งที่ไม่มีเหล็กใน
เขาต่อยไม่ได้สิคะถ้างั้นเขาอยู่ในกล่องนี้แหละค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลย
แล้วเจ้าพึ่งชันโรงมีลักษณะเด่นยังไงคะ
คือตัวเขาจะเป็นตัวเล็กไม่มีพิษสง

แล้วก็ยังมีคุณค่าทางสารอาหารของน้ำผึ้งสูงมาก
ก็นอกจากเราเอาไปทานแล้วนะ
สามารถเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปสบู่ครับ

Low carbon การท่องเที่ยวแบบนี้ก็เพื่อให้ธรรมชาติสวยๆ อยู่กับเราไปนาน